หลังจากที่พักประชาธิปัตย์มีการหยั่งเสียง

เพื่อเลือกหัวหน้าพักคนใหม่นะครับ
ก็ปรากฏว่าในการหยั่งเสียงเนี่ยนายอภิษฎเวชชาชีวะ
ก็ชนะนายแพทย์วรงเดชกิจวิกรมไปนะครับ

เพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ของบรรดาผู้ที่มีสิทธิ์

ปรากฏว่านายอภิษฎเวชาชีวะ
ก็ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย

แล้วก็มีการเลือกคณะกรรมการบริหารพัก
ทั้งรองหัวหน้าพักภาคต่างนะครับ

แล้วก็บรรดารองเลขาธิการพักด้วย

ก็ได้รับเลือกให้เป็นรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ด้วยนะครับ
ส่วนนายอภิษฎก็ได้กล่าวขอบคุณ
ผู้ที่เข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ

ที่ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
แต่นี่เป็นครั้งแรกที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับการเมืองไทย
ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพักประชาธิปัตย์นั้นเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
มีการลงคะแนนของสมาชิกพักทั่วประเทศก่อน
ก่อนให้ผู้ที่มีสิทธิ์มาโหวตเลือกกันในที่ประชุมใหญ่ในวันนี้นะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าพักประชาธิปัตย์ จะเป็นพักเดียวที่จะเป็นแสงสว่าง
ให้กับประเทศไทยพ้นจากวิกฤตต่างให้ได้
ก็พร้อมสู้ศึกเลือกตั้งต่อไปว่าอย่างนั้นเถอะ

ถ้าพูดถึงประชาธิปัตย์ก็ต้องพูดถึงเพื่อไทยด้วย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ค่ะ
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์เลือกตั้งพักเพื่อไทยพร้อมกับแกนนำพัก
ทั้งนายโพคินพลกุลนายกิติรัตนรนองนายพงเทพเทพกาญจนา
รวมถึงวันนี้มากันเป็นออกงานครอบครัวนะคะคุณหญิงสุดารัตน์
มีลูกสาวลูกชายแล้วก็สามีเดินสายลงพื้นที่ห้างสรรพสินค้าพลาตินัมประตูน้ำค่ะ
ไม่ได้ไปหาเสียงนะ ไปหาสมาชิกรับฟังปัญหาของผู้ค้า
ส่วนใหญ่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันล่ะค่ะโอ๊ยคนเยอะเยอะเลยเดินดูอะแต่ไม่มีใครซื้อ
แต่คนเห็นภาพบรรยากาศวันนี้แล้วบอกโอ้โหพูดถึงลูกสาวของคุณหญิงสุดารัฐเยอะมาก
คือหลายคนเห็นเขาผ่านทางเวลาออกงงออกงานอะไรตั้งแต่สมัยเด็กแล้วล่ะ
สื่อก็เห็นกันมาแต่อ้อนแต่ออกแต่ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วอะ
อายุสิบเก้าแล้วน้องจินนี่นะฮะเป็นลูกสาวคนเล็กนะมีพี่ชายสองคน
ตอนนี้เรียนอยู่ที่ปีสองคณะบัญชีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย ค่ะ
คุณแม่ก็จบจากที่นี่แหละนะครับ ก็สวยสวยเหมือนคุณแม่เลย
ใช่สวยเหมือนคุณแม่จริงน้องเคยบอกไว้ด้วยนะคะ
เคยสัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์บอกว่าชอบดูข่าวนะแล้วก็ชอบศึกษาเรื่องการเมืองด้วย
แต่อนาคตจะเป็นยังไงต้องรอดูต้องรอ
ผมไปเห็นในสังคมออนไลน์นะบางคนบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยากเรียกคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ว่าพ่อตา

ตอนนี้อยากเรียกคุณหญิงสุดารัฐว่าแม่ยาย
แม่ แม่ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง

คุณหญิงสุดารัฐเองเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องความขัดแย้งในพรรคด้วยนะคะ
ที่บอกว่ากรณีที่มีสมาชิกพักหลายคนลาออกไปสังกัดพักไทยรักษาชาติเนี่ย
คุณหญิงก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาเหมือนกับที่สื่อเสนอข่าวนะ
มันก็เป็นสิทธิของแต่ละคนนั่นแหละว่าเขาจะตัดสินใจอยากที่จะอยู่พักไหน
มันเป็น ทางการเมืองมันมีเกิดพรรคใหม่ๆเกิดขึ้น มันก็เป็น สิทธิส่วนบุคคลถ้าว่าใครอยากจะไปอะไรอย่างไรไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะมันมีด้วยด้วยด้วยเหตุด้วยผลทางที่ว่า จะทำยังไงที่ให้ทุกคนได้เขาเขาก็ต้องอยากกลับมาทำงานนะ ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรค